ทีนี้มาดูเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
ตำรวจ ชวนแสดงความคิดเห็นด้วย
ตำรวจจะแต่งงานก็ต้องมีการถ่ายพรีเวดดิ้งถูกไหม
ฉากหลังเป็นรถของตำรวจทางหลวง

คุณเอาของหลวงที่เป็นภาษีประชาชนเนี่ย
มาใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งอะ เอาลองดูหน่อยค่ะ เออช่อมาลีช่อนี้ผลิงามด้วยรัก เนิ่นนานนักที่รักเป็นแรงผลักดัน ช่อมาลีช่อนี้ผลิงามด้วย รัก นี่ค่ะ คลิปนี้แหละ ค่ะ ที่ถูกวิพากษ์ วิจารณ์อยู่นะคะ เจ้าบ่าวเนี่ยมากับชุดร้อย อืม
รถของตำรวจทางหลวงสามคันมาใช้เป็นฉากประกอบถ่ายพรีเวดดิ้งตรงนี้ก็คือหน้าสถานีตำ
วจกองกำกับการเจ็ดสงขลาค่ะคุณผู้ชม เราต้องคุยกับใครผู้บังคับบัญชาถูกไหม พันตำรวจเอกรัชยุทธวัชรโกมลมาศเป็นผู้กำกับนะคะบอกว่าเจ้าบ่าวในคลิปเนี่ยเป็นร้อยตำรวจเอกทำงานเป็นตำรวจทางหลวงมาสิบปีแล้วนะคะ ครับ
การแต่งงานมีเพียงครั้งเดียวในชีวิต
ก็เลยอยากถ่ายทำสถานที่ทำงานตรงนี้
ไว้เป็นความทรงจำเป็นเกียรติเป็นประวัติเป็นที่ระลึกแก่วงตระกูล
รถที่เอามาประกอบฉากก็จอดอยู่เฉย

เนี่ยค่ะเขาแค่รู้สึกว่าเขาเป็นตำรวจ
เขาก็อยากมีโมเมนต์ในความที่แบบเขาจะแต่งงาน
แล้วมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเขาก็คือรถตำรวจทางหลวง
ครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าคนไหนมองว่าไม่เหมาะสมเนี่ยขอเหตุผลหน่อย

บางคนก็บอกว่าอ้าวรถตำรวจมันเป็นภาษีของประชาชน
แล้วคุณจะมาใช้เรื่องส่วนตัวแบบนี้ได้เหรอในเหตุผล
ยกเว้นว่าณตอนที่ถ่ายเนี่ยเขาต้องเอารถไปปฏิบัติหน้าที่อะไรหรือเปล่า

ทีนี้ผู้การตำรวจทางหลวงว่าไงพลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มสังกาศนะคะ
ท่านบอกว่าตามระเบียบราชการแล้วเนี่ยเออลองฟังนะฮะ

ตามระเบียบราชการแล้วสามารถขออนุญาตใช้สถานที่
หรือนำรถของราชการไปถ่ายงานหรือถ่ายภาพยนตร์ได้
แต่กรณีถ่ายพรีเวดดิ้งของผู้กองคนดังกล่าวไม่แน่ใจว่ามีการขออนุญาตแล้วหรือไม่

ถ้าเขาขออนุญาตได้ อันนี้อาจจะต้องให้เจ้าตัวชี้แจงว่าได้ขออนุญาตหรือเปล่า
ใช่ผู้การผู้การทางหลวงบอกว่า
เดี๋ยวต้องตั้งกรรมการสอบเลยนะเรื่องนี้ค่ะ